เรื่องหนึ่งค่ะเกี่ยวกับเด็กเหมือนกันค่ะ

ขี่รถจักรยานเล่นแต่ว่าพลาดท่า
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ อืม

ไม่เจ็บนะเดี๋ยวลุงกำลังช่วยเนาะ อ่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว หนูหนูหนูหนูหนูยกขึ้นมาหนูหนูลุกขึ้นมาลูก ในรถมีไอ้เหล็กกันร้อนไปสมาคม ยกเนี่ยยกเนี่ยยกขึ้นมาตรงๆ หนูมา อุ้ยก็พยายามบอกนะหนูเจ็บหนูเจ็บหนูเจ็บ
นี่ค่ะคือสรุปขาน้องไปติดอยู่ในรูฝาท่อระบายน้ำ

โรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์เขตเทศบาลเมืองบ้านบึงที่ชนบุรี

ประสบอุบัติเหตุคือขาขวาของน้องติดอยู่ในรูฝาท่อระบายน้ำ

ผู้เป็นแม่เนี่ยต้องกอดลูกปลอบลูกตลอดเลย
เย็นนะลูกเดี๋ยวก็ออกมาแล้วนะลูกนะอย่าร้องนะลูก
ส่วนทีมอาสากู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงเนี่ยต้องก็ช่วยกันค่ะ
ขยับแผ่นปูนที่มันปิดท่อ
น้องก็ร้องไห้หนูเจ็บหนูเจ็บแบบที่คุณผู้ชมได้ยินนะคะ
ทีนี้ทีมกู้ภัยเขาก็ต้องระวังเป็นพิเศษ
แล้วก็หลอกล่อหาวิธีการต่างเพื่อที่จะช่วยเหลือน้อง
ปรากฏว่าขาของน้องลงไปในรูก็จริง

ก็เลยช่วยจับตัวน้องเอาไว้แล้วก็จับขายกขึ้นมาจากรูฝาท่อ
ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาที
แล้วพอดูเบื้องต้น น้องไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากค่ะ

คุณแม่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ลูกชายก็ออกมาขี่จักรยานพร้อมกับคุณตาแล้วก็น้องอีกคนนึง
แต่ตอนที่ขี่รถเล่นอยู่เนี่ยพลาด

คุณตาก็เลยรีบมาตามแม่น้องบอกให้มาช่วยลูก

ก็เลยต้องโทรขอความช่วยเหลือจากอาสากู้ภัยนะคะ

ตกใจสิก็เลยร้องหนูเจ็บหนูเจ็บแบบนี้นะครับเอาไป